ค่าจ้างเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
ที่เป็นคู่สัญญากับประกันสังคมที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อปี

เอกชนมองว่าแบบนี้ไม่ค่อยคุ้มค่าครับ
เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ต่อสัญญากับประกันสังคม

ปัจจุบันผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมทั้งประเทศ

ใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชนราว ห้าล้านห้าแสนคน
ส่วนใหญ่เป็นในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ด้วยความทันสมัยทางการแพทย์บรรยากาศการบริการ
โรงพยาบาลเอกชนจึงกลายเป็นตัวเลือกของผู้ประกันตน
นายแพทย์กัมพลพลสินกรรมการผู้จัดการกลุ่มโรงพยาบาลจุฬารัตน์

ในฐานะประธานชมรมโรงพยาบาลเอกชนคู่สัญญาประกันสังคม
ระบุว่า โรงพยาบาลเอกชนในระบบประกันสังคม
ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบ แห่ง
จาก สี่ ปีก่อนที่มีอยู่ประมาณ เก้าสิบ แห่ง

เพราะสำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินล่าช้า
โรงพยาบาลเดชาก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ต้องไปกู้เงินเงินนอกระบบนะครับ
จ้างหมอได้บ้างจ้างไม่ได้บ้าง
ค่าหมอจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
เพราะเพราะ cash flow ไม่มีไม่ดี
ก็เลยเกิดปัญหาจนในที่สุดถูกปิดตัวไป
โรงพยาบาลคู่สัญญาจะได้รับค่าจ้างบริการทางการแพทย์
ในราคาเหมาจ่ายที่เป็นโรคทั่วไป หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อปี
หากคิดตามโคต้าบางโรงพยาบาลที่รับได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ก็จะมีรายได้จากผู้ประกันตน สองร้อยสิบเก้า ล้านบาทต่อปี
หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทต่อเดือน
แต่ในจำนวนนี้ยังไม่รวมผู้ป่วยโรคเรื้อรังและโรครักษายาก
ที่มีค่าใช้จ่ายสูงและได้รับเงินจากประกันสังคมล่าช้า
โรงพยาบาลเอกชนจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะ
หากคิดตามสัดส่วนผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งหมดกว่าร้อยละ
คือผู้ป่วยโรคเรื้อรังและโรครักษายากค่ะ
แต่ค่าแรงค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ายาก็ได้ถีบตัวราคาสูงขึ้น
ตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนจึงมองว่า
สำนักงานประกันสังคมควรปรับค่าหัวผู้ประกันตน
จาก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อปี เป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคนต่อปีตามสภาพตลาด
นอกจากนี้หากแก้ไขระบบการเบิกจ่ายเงินในระบบให้เร็วขึ้น
ก็จะทำให้โรงพยาบาลมีสภาพคล่อง
และจะทำให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่ดีขึ้นค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน